วันนี้มีการประชุมครมสัญจรนะครับเป็นการประชุมครมสัญจรพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
และกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับใช้สถานที่ประชุมที่จังหวัดชุมพรครับ
เป็นการประชุมครม.สัญจรครั้งที่หกในรอบปีนะครับที่ประชุมมีการอนุมัติโครงการอะไรบ้างติดตามจากรายงานครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลเลือก
ที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน เพราะเล็งเห็นศักยภาพที่หลากหลายของพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยว การค้า การลงทุน และการเกษตร
โดยที่ประชุมคอรมอสัญจรครั้งนี้มีมติรับข้อเสนอจากภาคเอกชน
ครอบคลุมโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกและการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟเชื่อมต่อชุมพรกับท่าเรือน้ำลึกระนอง
โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลา และหาดใหญ่ประดังเบซา ระยะทาง สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร
เพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจภาคใต้
โครงการพัฒนาและปรับปรุงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และการพัฒนาชายฝั่งทั้งสองฝั่ง
ในโครงการก่อสร้างและพัฒนาถนนเลียบชายฝั่งอ่าวไทย
ซึ่งภาคเอกชนเสนอให้มีการก่อสร้างลงมาถึงจังหวัดสงขลา
รื่องไปมาทุกเรื่องเพราะมันต้องไปดูงบประมาณอีกจากตำรับความเร่งด่วน
อีกอะไรที่เราต้องการเร่งรัดโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของ เอส อี ซี นะ

เรื่องของโลจิสติกในเรื่องของ
การคมนาคมทางบกทางอากาศทางเรือนะท่าเรือ
การท่องเที่ยวการเชื่อมโยงทั้งสองฝั่งทะเลไปด้วยกัน
ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
นายกรัฐมนตรีร่วมกิจกรรมปล่อยลูกปูม้าจำนวนสิบล้านตัวคืนสู่ทะเล
เพื่อประกาศความอุดมสมบูรณ์ของทะเลและชายฝั่งภาคใต้ตอนบน
พร้อมฝากประโยคตัวเองเปรียบเสมือนพ่อปู
ดังนั้นขอให้เดินตามพ่อปูต่อไป
เพราะการเดินตามแม่ปูนั้นมักจะเลี้ยวไปเลี้ยวมา
การประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเสร็จสิ้นลงไปแล้ว

ที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นจังหวัดเชียงราย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน